ท่านผู้ชมครับทุกคืนวันศุกร์นะครับหลังจบรายการศาสตร์พระราชาของพลเอกประยุทธ์เราก็มาติดตามข่าวสารของเรากันต่อในไทยรัฐนิวโชว์ ค่ะ
ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอยู่พอสมควรว่าเอ๊ะตกลงที่ทางจังหวัดเขาก็ขอความร่วมมือเอาไว้
ว่าเมื่อออกจากโรงพยาบาลกลับไปอยู่บ้านแล้วเนี่ยขอให้เด็กได้อยู่ตามปกติตามวิสัยของเด็ก
สื่อไทยเองก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะ

การไปสัมภาษณ์เด็กถึงบ้านก็ไม่ได้หมายความว่าเขาผิดอะไร
ใช่ค่ะถ้าหากว่าทางเด็กแล้วก็ทางผู้ปกครองของเด็ก

ก็ถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคลที่เขาจะให้สัมภาษณ์ได้
กับผู้ปกครองก็ไม่ได้ผิดอะไร
เพียงแต่ว่าที่เขาเป็นห่วงกันก็คือเรื่องของ

หรือว่ามานั่งนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

จะส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็กหรือไม่อย่างไร
เราก็ฟังข้อมูลความคิดเห็นไปพอสมควรนะครับ
วันนี้ก็มีนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยนะครับ

ก็ได้ให้ข้อมูลแล้วก็แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้ด้วย

บอกว่ามัวแต่ห่วงสื่อไทยว่าจะไปรบกวนน้องทีมหมูป่า
ที่ไหนได้นักข่าวฝรั่งแห่กันไปดักถึงบ้าน
และอีกหลายช่องที่ประกาศอย่างภาคภูมิใจ

สื่อไทยถูกเตือนให้อยู่ห่าง
เนี่ยฮะ คุณเทพชัยก็หล่นความเห็นตรงนี้ไว้
ใช่แต่คุณเทพชัยเองก็ให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
ก็ไม่ได้ไปต่อว่าหรือจะไปด่าสื่อต่างชาติอะไรเขา
เพราะว่าเราไม่ได้ห้ามเราขอความร่วมมือ
ถูกต้องครับเราก็เลยไปถามเรื่องนี้
จากตัวคุณเทพชัยเองเลยดีกว่าจะได้ชัดนะครับ
คุณเทพชายห่องนายกสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทย
เปิดเผยถึงเรื่องที่มีสื่อต่างประเทศ

ทางอำเภอแม่สายทางจังหวัดเชียงราย
หรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็บอกว่า
หลังจากที่แถลงข่าวพร้อมกันในวันนั้นแล้ว
ก็ต้องไปขออนุญาตจากทางในอำเภอแม่สายก่อน
เพื่อดูแลด้านสวัสดิภาพเด็กจิตใจของเด็ก
ก็เลยมีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงอีกมาตรฐานหนึ่ง

มันก็เกิดข้อเปรียบเทียบอย่างอดที่จะพูดถึงไม่ได้

ไม่ได้มีการห้ามเจ้าหน้าที่นะฮะ
แล้วก็เป็นการขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนเท่านั้น

ที่ผ่านมาสื่อไทยก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
แล้วก็ระมัดระวังในการนำเสนอข่าวสารข้อมูล

ส่วนที่สื่อต่างประเทศไปสัมภาษณ์เด็กที่บ้าน
ว่าสิ่งสำคัญอยู่ที่กระบวนการมากกว่า
ว่าได้ขออนุญาตผู้ปกครองเด็กหรือไม่

คำถามเนื้อหาและรูปแบบการนำเสนอ
ต้องเป็นไปในทางที่สร้างสรรค์

หรือรู้สึกว่าถูกบีบคันให้ตอบคำถาม

ประเด็นสำคัญไม่ใช่อยู่ที่การไปทำข่าวหรือไม่ทำข่าว
มันอยู่ที่ว่าหนึ่งกระบวนการขอความเห็นชอบ

กับสองที่สำคัญพอๆกันคือประเด็นหรือคำถามที่ถามเด็ก
เนื้อหาของคำถามนี้คืออะไร
ใช่ไหมครับแล้วสามก็คือบรรยากาศที่

สร้างขึ้นมามันมันเอื้อกับเด็กแค่ไหน

รื้อฟื้นความทรงจำที่มันอาจจะเลวร้าย

เพราะว่าผมส่วนตัวผมเชื่อว่าสื่อมวลชน

การตั้งคำถามที่ดีที่ถูกต้อง
การสร้างบรรยากาศที่เอื้อกับเด็กเนี่ย

ได้รับการบำบัดความรู้สึกก็ได้นะ

มันอยู่ที่ว่าบริบทที่เด็กจะต้องพูดถึงเรื่องเหล่านี้
บริบทมันเป็นยังไงคำถามเป็นยังไง
และบรรยากาศที่เขาต้องเล่าถึงเรื่องแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง

แต่แน่นอนผมก็เห็นใจนะครับว่าจากนี้ไป

สังคมเขาคงไม่ไม่เห็นด้วยอย่างแน่นอนนะครับ อ่านะฮะ

แล้วถ้าเกิดมี
สมมุติถ้ามีครอบครัวหนึ่ง
ให้สื่อไทยไปสัมภาษณ์แบบเมื่อสักครู่นี้เลย

ให้สื่อไทยได้เรียนรู้นะครับว่าจากนี้ไป

แล้วก็แนะสื่อมวลชนว่าหลังจากนี้
ควรจะนำเสนอประเด็นทางสังคม

มากกว่าการจะตามไปสัมภาษณ์ว่า

ไม่ควรจะทำเพื่อจะหาตัวละครเรียกเรตติ้ง
คิดว่าเรื่องนี้มันคนก็ยัง

นะแต่ว่าไม่ควรจะให้น้ำหนัก
กับการไปตามเรื่องเด็กอีกแล้ว
ผมคิดว่าโจทย์ใหญ่อันหนึ่งก็คือว่า
สังคมหรือชุมชนของเด็กเหล่านี้ที่อยู่

จะช่วยยังไงในการทำให้เด็กเหล่านี้เนี่ย
กลับสู่ชีวิตที่เป็นปกติโดยเร็วที่สุด

ที่เราสามารถเรียนรู้จากชุมชนจากครอบครัว
จากเพื่อนจากครูที่โรงเรียนได้นะครับ

แล้วก็ถ้าจะทำข่าวจริงเรื่องนี้ให้มันมีคุณค่านะครับ
ก็ห่างๆจากเด็กไว้ก็ดี

เรื่องครูโรงเรียนว่าเขาช่วยยังไง

กลับมาใช้ชีวิตปกติได้เร็วที่สุด

สังคมผมคิดว่าคงชื่นชมแน่
คือไม่ใช่ไม่ใช่มุ่งแต่ที่จะไปตามเด็กอย่างเดียว

เพื่อจะได้ตัวละครที่มันทำให้คนมาดูอย่างเดียว
กรณีทีมหมูป่าทางสื่อมวลชนเอง

ในเรื่องของการนำเสนอข่าวเหมือนกัน